หรือยังคนกรุงเทพพร้อมรับน้ำหรือยัง มันมีสัญญาณ โอ้ไม่พร้อมเลย
ชี้ว่าน้ำเหนือมาถึงกรุงแล้วโอ้ยเพราะเมื่อคืนนี้น้ำเอ่อ
แล้วก็ไปท่วมที่เกาะเกร็ดนนทบุรีเต็มพื้นที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาครับ

เราเคยไปเที่ยวกันเราจะเห็นว่าตอนที่สภาพปกติก็เป็นทางเดินแบบธรรมดา
คือน้ำจากแม่น้ำเจ้าพญาทันลักเข้ามา
ห้าสี่เนี่ยเหตุการณ์คล้ายกันเลยเนี่ยโดยรอบพื้นที่กรุงเทพเนี่ยปากเกร็ดเนี่ยก็โดนท่วม
ถูกต้องน้ำเหนือมาแล้วครับถึงแล้วด้วยนะครับ
ปะทะกันที่เกาะเกร็ดก่อนเลยไหลทะลักเข้ามาแบบนี้เมื่อคืนนี้ครับ
เต็มพื้นที่ไปแล้วแล้วก็หลากเข้ามาท่วม
เมื่อคืนเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหค่อนข้างแบบน่ากลัวมากเลยนะ
ทีมข่าวก็เลยไปถามผู้โพสต์ชื่อว่าคุณมะลินะฮะอยู่ที่เกาะเกร็ดนั่นแหละ
บอกว่าโอ้โหน้ำสูงต่อเนื่องมานะตั้งแต่วันที่สามสิบที่ผ่านมาแล้วล่ะนะ
จนดึกเลยไอ้คันดินรอบบ้านที่ทำเอาไว้เนี่ยมันรับน้ำไม่ไหวแล้วมันก็พัง
แล้วพอพังปุ๊บเนี่ยน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไหลบ่าเข้ามาท่วม
มิดชั้นหนึ่งถึงคอ ถึงคอไม่กี่แบบนาทีเพราะในกรอกเกล็ดเนี่ยมันจะมีบางจุด อุ้ย
แล้วน้ำทะลักแบบนี้คุณผู้ชมส่วนเช้าของเมื่อวานเนี่ยทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจ
เกาะเกร็ดนะฮะที่นนทบุรีก็พบว่าบ้านบริเวณของประชาชน
ที่เลี้ยงร้ายอยู่รอบริมเกาะเก็ดเนี่ยนะครับ
ตลอดทั้งเส้นทางสัญจรส่วนผลไม้ถูกท่วมไปแล้ว
แบบเต็มพื้นที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทั้งเกาะเกร็ดเลย
นะฮะบางบ้านที่รุ่มต่ำอย่างที่ผมบอกว่าชั้นหนึ่งมิดไปเลย
นะฮะส่วนวัดเกาะที่สำคัญสำคัญก็คือวัดฉิมพรีสุธาวาส
นี่อันนี้ว่าสำคัญก็น้ำท่วมเช่นเดียวกัน

พระสงฆ์ต้องเดินลุยน้ำบินทบาท
แต่ที่น่าสะเทือนใจคือเป็นภาพพระสงฆ์กำลังอาภาษณ์ท่าน
ท่านต้องถกจีวอนใช้ไม้เท้าค้ำยันลุยน้ำเดี๋ยวจะมีภาพพระสงฆ์อาภาษณ์รูปหนึ่ง
คือไปประกอบกิจด้วยความยากลำบากอันนี้พระท่านบินทบาท
ต้องลุยน้ำถกจีวอนบินทบาทแบบนี้
แต่ก็อย่างที่บอกน่าสงสารพระที่ป่วยอาภาษณ์ท่าน
นะครับ นี่นี่นี่นี่เห็นไหม นี่ใช่ไหมเนี่ย ดูดิคุณ
คือจะตกไหมท่านจะยังไง
แล้วท่านต้องเดินช้าด้วยนะกว่าจะเดินไปได้แต่ละก้าวอะ
แล้วสัตว์มีพิษก็จะมาในช่วงนี้นะครับ
ส่วนที่ชุมชนบ้านโอ่งอ่างครับหมู่๗
มาร์คสำคัญที่คนจะไปท่องเที่ยวกัน
จะไปชมวิถีชีวิตกันของชาวเชื้อสายมอน
ชาวบ้านต้องบอกว่าโอ้โหน้ำท่วมตอนนี้ถึงเอวไปแล้วนะ

ชาวบ้านก็ต้องพากันปิดร้านเกือบทั้งหมด
คือเกาะเกร็ดคนจะไปต้องต้องข้ามเรือไป
แล้วตอนนี้น้ำมันสูงโป๊ะมันก็ลอยขึ้นไปแบบนี้เหนือท่าแล้ว
คุณผู้ชมเท่ากับว่าตอนนี้พื้นที่นนทบุรีน้ำท่วมแล้ว
และอย่างที่ผมบอกว่าคนกรุงเทพพร้อมหรือยัง
คุณต้องไม่ประมาทเพราะน้ำเหนือมาถึงแล้ว
พื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำระวังเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดี

ส่วนพื้นที่ปากเกร็ดเนี่ยสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงเนี่ย
ส่งไลน์มาบอกได้เหมือน กันนะคะส่ง กำลังใจให้เอา ใช่ครับ อืม